มาดูคลิประทึกคลิปสั้นคลิปนี้
แต่คนที่เข้าไปดูบอกโอ้โหคุณนี้ดวงดีมาก
มันเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมไปลุ้นพร้อมกันเห็นไหมครับ

แล้วก็หลังคาสังกษีเป็นแผงค้าขาย
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเพิ่งจะเดินกลับเข้ามาภายในรั้วบ้าน

ตรงถนนนะ ลุ้นหน่อยฮะนี่คุณ จังหวะนี้แหละครับ
ฉิวเฉียดคุณวินาทีชีวิตจริง
คือเพิ่งเดินออกมาจากเต็นต์ที่กางไว้ได้แป๊บเดียวเองนะ
ใช่คุณนับสิไม่กี่วินาทีเอง
ที่เจ้าของร้านเพิ่งจะเดินออกมาจากเต็นต์
แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านยังยืนอยู่ตรงเต็นท
เก้าอี้แดงตัวนั้นอะไรจะเกิดขึ้น
เต็มเต็มจริงคุณ
แล้วรถนี้ก็ยังพุ่งต่อไปชนร้านอื่นร้านค้าเสียหายมากมายเลยนะครับ

แล้วคนที่เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาลง
เขียนไว้บอกว่าแฮชแท็กเฉียดตาย

หนองฮีก็คืออำเภอหนองฮีจังหวัดนครพนม
สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
คุณผู้ชมฮะพอเขาเอาคลิปมาลงเนี่ย

โอ้โหคุณพระช่วยวุดหวิดจริงดวงดีมาก
ถ้าเดินออกมาช้าอีกนิดเดียวไม่อยากจะคิดเลย

บางคนถามว่าคุณพี่คุณพี่แขวนพระอะไร
นี่เจ้าของคลิปเขาก็ไปตอบเหมือนกันนะ
เขาเป็นคนที่เอาลงติ๊กต๊อกไปตอบเหมือนกัน
บอกว่าชอบทำโรงทานตามวัดต่างจ้า

แล้วก็มีคนเข้าไปถามว่าแล้วคนขับล่ะปลอดภัยไหมนะครับ
แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าขอทะเบียนรถหน่อย
นี่เจ้าของคลิปก็ใจดีนะคุณ
มาบอกทะเบียนรถบอกว่าหกแปดหกสองจ้า

แล้วก็มีคนเข้าไปถามมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคนขับขับมาเร็วมาแรงแบบนี้
เขาหลับในมาโอ้โหเป็นอุบัติเหตุฉิวเฉียดจริงคุณดูสิ
จะเดินออกมาเล็กอย่างนะคุณนะ
ถ้าองศาหรือมุมของรถที่มันพุ่งเข้ามาชน
ชนกำแพงนี้ด้วยและคิดว่ากำแพงพัง
ถ้ากำแพงพังทับเจ้าของร้านอีก

เจ้าของร้านตกใจวิ่งออกมาจังหวะ

คลิปยาวไม่กี่วินะฮะแต่ว่าคนดูโอ้โหหลายหมื่นเลยนะครับ